ความพร้อมนะครับฟุตบอลไทยลีกคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์
ในวันนี้นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับสามนะครับ
จะเปิดบ้านพบกับเมืองทองยูเนเต็ดอันดับเจ็ด
แข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มตรงความพร้อมของบุรีรัมย์ของ
มาซาทาดะอิชิอินะครับเกมนี้ได้ศศลักษณ์ไหประ
คนแบ็กซ้ายพ้นโทษแบนกลับมานะครับแล้วก็ทีเด็ดคนอื่นๆก็พร้อมลงสนามนะครับ
ธีรทรบุญมาทัน แฟรงค์คัสตาเยด้านะครับ
จนทานโบลินกิแล้วก็สุประชัยใจเด็ดดาวซันโว
ห้าประตูพร้อมลงสนามนะครับ ส่วนทางด้านเมืองทองของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับ
เกมล่าสุดเอาชนะสุโขทัยในบ้านไปสองต่อศูนย์นะครับเก็บชัยชนะนัดแรกในลีกได้แล้ว
เกมนี้ไม่มีนักเตะติดโทษแบนนะครับแต่ว่าต้องรอเช็คความฟิตทางพัฒนากร
สวัสดิ์ละครนะครับอลิปัญญารวมถึงเอลิกโจนาแล้วก็เฮนรี่อาเนเยนะครับ
ที่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แกนหลักคนอื่นๆก็อยู่กันครบนะครับ
วิรเทศป้อมพันธ์พิชาอุทราที่พร้อมคุมเกมแดนกลางนะครับ
ส่วนอดิศักดิ์ไกรสอนก็พร้อมลุ้นยิงนัดที่สี่ติดต่อกันนะครับ
ไปดูสถิติกันหน่อยครับ คู่นี้พบกันมา สามสิบสาม ครั้งนะครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหนือกว่าชัดเจนนะครับชนะได้ถึงสิบสี่
เสมอ สิบเอ็ด ส่วนเมืองทองนั้นชนะได้เพียง แปด ครั้งเท่านั้น
สี่เกมหลังสุดที่พบกันนะครับก็เป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เหนือกว่านะครับ
สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับพบกันฤดูกาลที่แล้ว
เลกแรกบุรีรัมย์ชนะเมืองทอง สองศูนย์ เลกสองเมืองทองแพ้บุรีรัมย์ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
ไปดูโปรแกรมคู่อื่นกันบ้างครับวันนี้อีกสามคู่
ห้าโมงครึ่งครับเชียงรายพบกับลำปางแล้วก็หกโมงเย็นสองคู่ด้วยกัน
ราชบุรีที่ฟอร์มแรงนะครับชนะรวดสี่นัดพบกับโปลิสเทโรแล้วก็
สุโขทัยพบแบงคอกยูไนเต็ดที่ชนะมาสี่นัดติดต่อกันเช่นกันครับ